สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีพี่น้อง

คนชอบคนหักคนหอม แล้วก็ฝากมืออื่นน้ำด้วยครับเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้านะครับ ฝากแชร์ทั่ว
ด้วยผลงานเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิงครับเลือกเขา

ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ

วุฒิมสามเจ้ากศน ภาพจำขนาแม่พอกระทรวงที่ยังนำ บา ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสร้าง
ให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ
ยามนั้นเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกทาง

นี้ จากคนเย็บผ้า
เสียที ขอเพียง
ได้